ป้าข้างบ้านของคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
ในความหมายคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
เหตุการณ์นี้ป้าคนนี้แกอยู่บ้านคนเดียว

คือลูกแกไม่อยู่ด้วยล่ะ
แต่ป้าแกบอกว่าสาเหตุที่ลูกแกไม่อยู่ด้วย
เพราะว่าข้างบ้านเนี่ยขาย

ลูกป้าเลยหนีไปเลยไม่อยู่ด้วย

เพื่อนบ้านเป็น ทำอาชีพขายบริการแล้วไปขายบริการให้ลูกชายป้าลูกชายป้าทนไม่ไหวไงต้องหนีออกจากบ้านป้าไปป้าก็
อยู่คนเดียว บางทีก็โวยวายหาว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไปปาก้อนหินใส่ อีกคลิปนึงอะไม่รู้เหมือนกันว่าป้าแบบเอาอะไรไปฟาดกับประตูเหล็กใน บ้านอะ ครับ โอ้ อุ้ยเหรอ
มีทั้งปลาก้อนหินฟาดประตูเหล็กโวยวายด่าเพื่อนบ้าน
พฤติกรรมมนุษย์ป้าที่ข้างบ้านเขาบอกนะคะ
แล้วเหมือนกับว่าตะโกนโวยวายเหมือนว่าตัวเองโดนขัง

นักข่าวก็เลยไปที่หมู่บ้านของคุณป้าคนนี้
ไปถึงปุ๊บเราเงียบก่อนเลย

ปรากฏว่าไม่มีเสียงด่า
ก็เลยไปถามบ้านหลังนึง

นี่บ้านคุณวันดีอยู่ข้างบ้านป้าในคลิปนี่แหละ

ได้ยินคำด่าทุกวัน

คงเก็บกฎแหละเพราะแกอยู่บ้านคนเดียว
เพื่อนบ้านก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว

ก็บอกว่าจริงพยายามจะเคลียร์ปัญหาแล้วนะ

แต่ดูเหมือนลูกชายป้าจะบ่ายเบียง
แล้วก็บอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็

ทีนี้เขาก็เลยไปร้องให้หน่วยงานราชการ

เดี๋ยวเราลองฟังดูค่ะเพื่อนบ้านทั้งสองคนเลย
ป้าแรมกับคุณวันดีค่ะ เลยไม่สบายจะนอนก็นอนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าออกมายื
ค้นอยู่สองอย่าง ดามีแต่สองอย่างนะแล้วที่บ้านมีเด็กเล็กด้วย
แล้วเด็กก็จำบอกลูกชายเขา

พูดอย่างนี้พูดได้ยังไงคะใช่เปล่า

มันต้องมีอะไรต้องปรึกษากันต้องคุยกัน
พูดแบบนี้มันไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย
แล้วด่าวันนั้นทั้งวันทั้งคืนยัน

แรกเขาด่าเนี่ยหนูไม่ว่าแต่เขาทุบอะ

แต่ว่านี่นี่นี่อันนี้ตอนที่คุณเหมียวสุชาดาเนี่ยนะนักข่าวของเราเนี่ยพยายามที่จะเรียกคุณป้าเอ่อบ้านที่ด่าค่ะ
แต่ว่าก็ไม่มีคนออกมาโทรไปหาลูกชายของป้าด้วยนะ
แต่ว่าลูกชายของป้าเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นข่าวเขาไม่สะดวกให้ข้อมูล
เราก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลจากฝั่งคุณป้าแล้วก็ลูกชายเลยนะคะ